สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ในระยะนี้นะคะภาคเหนือแล้วก็อีสานนะคะอุณหภูมิอุ่นขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาค่ะคุณผู้ชม
แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าลมหนาวจะจากเราไปนะคะจากการตรวจสอบเราพบว่าในเดือนมกราคมนี้
ช่วงที่หนาวสุดเลยนะคะก็คือช่วงปลายสัปดาห์นี้
ไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้าค่ะจะมีลมหนาวแผ่ลงมาค่ะ
ส่วนในระยะนี้นะคะอากาศกลางวันเนี่ยค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะ
องศาค่ะส่วนพี่น้องภาคใต้ค่ะ
ช่วงนี้ต้องระวังฝนตกหนักนิดนึงนะคะ
ตั้งแต่จังหวัดสุราธานีลงไปจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะคะ
ในช่วงนี้จะมีฝนตกหนักค่ะบริเวณที่มีคลื่นลมแรงเนี่ย

เพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือกันด้วย

เผชิญกับพายุหิมะถล่มครั้งใหญ่นะคะ
ทำให้มีผู้สูญหายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตแล้ว
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งเคลียร์หิมะแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีการนำสุนัขดมกลิ่นเข้าช่วยเหลือด้วย
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ